หอบฮิ้วเจ้าตัวนี้ขึ้นโรงพัก

งูบุก
จริงเนี่ยฮะวุ่นวาย

โอ้โหแล้วดูนะมีคนได้รับบาดเจ็บด้วย

นี่คือไปลงบันทึกประจำวันว่าโดนงูทำร้ายร่างกาย

การแจ้งความเอางูเนี่ย
เข้าคุกเลยแล้วดูรอยมันดิ

งูเหลือมงูหลามฟันมันแหลมคม

ได้แผลชะกันแบบนี้เลยครับ

คุณลุงท่านนี้ชื่อว่าลุงสารยุทธ์มาลาจันทร์

ก็คือคุณรอปภเขาได้ได้

ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่

ใช่แจ้งความเลยคุณตำรวจจับงูตัวนี้ที
ข้อหาทำร้ายร่างกาย
นี่มาพร้อมกับหลักฐานเลยนะคะ

เขาต้องมาช่วยจับงูด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
คุณตำรวจเขาจับแต่ผู้
ไม่เคยต้องมาจับงงจับงูนี่นะ
ไงล่ะทีนี้ เนี่ยมีมีไปลองจับงูแล้วงูดุ้งงูสะดุ้งตำรวจก็สะดุ้งด้วยค่ะ
ใช่ไหมคนมันไม่เคยคนมันกลัว
คุณผู้ชมฮะเรื่องราวมันยังไงต่อ
เขาบอกว่าคุณลุงได้รับการประถมพยาบาลอย่างที่เห็น
แต่อยากรู้จริงไปทำอีท่าไหนไปเจอกันยังไง
ทำไมถึงได้รับบาดเจ็บแบบนี้ลุงครับเล่าให้เราฟังหน่อยครับ

มันเอาหางมันมาแทงเขาแง่เขา

มันหางมันซี่เข้ามานี่ผมกัดหางเลยเพราะฉะนั้นผมตายเลยครับ
นี่เห็นไหม เขากัดหางงู

เดี๋ยวเขาไม่ได้กัดหางแต่เขาก็พยายามสู้
เขากัดหางงูเขาบอก
คือเขาบอกว่างูมันเหมือนมันจะมารัดเขาแล้วเออเอาหางชี้มา
แล้วเขาก็เลยจับหางเหมือนจะกัดหางงู

ใช่ไหมมันแทงเข้าตรงนี้เสร็จ แล้วเขาก็ลงมา แล้ว

แบบนี้งูตัวนี้มันจะต้องยังไงต่อ
ก็คืองูมันถือคติกัดมาก็ต้องกัดต่อ
ก็ซัดเต็มเหนียวล่อเขาตรงขานั่นน่ะได้แผลชะกันเลยครับคุณผู้ชม
เอางี้ละกันสุดท้ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาประถมพยาบาลงู
เฮ้ยประถมพยาบาลคุณลุง
เออ แล้วแล้วยังไง
คุณลุงทำอะไร ลุงทำอะไรคะ โชว์ลอตเตอรี่ ให้ดูเลย คุณลุง
คุณลุงไปซื้อตอนจังหวะที่พางูมาที่โรงพักเหรอคะ?
ไม่รู้ไปซื้อตอนไหนแต่สุดท้ายลุงแกมีสำหรับงวดนี้แล้วด้วย

เชื่อว่าฟาดเคราะห์น่าจะดวงดี
ก็คิดซะว่าเจองูฉกงูกัดเดี๋ยวก็คงจะดวงดีแล้วมั้ง

หรอ ใช่สองเมตรกว่า สามเมตรกว่า โอ้โหเอาเอาเอาจะคิดว่าไปในทางดีก็ไม่รู้ล่ะแต่ยังไงซะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขารับเรื่องไว้แล้วนะ
แล้วตอนนี้ทำการไต่สวนเจ้างูตัวนี้เป็นที่เรียบร้อย

ตกลงงูหรือคนคะเนี่ยเอาแหม

แล้วไม่ทำโทษอะไรหน่อยเอาไปกัดคนบุกเข้าบ้าน
ยังพยานหลักฐานยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่